เพราะว่ามีเพจหนึ่งเป็นเพจรับอุปการะเด็ก
คือลักษณะถ้าใครท้องแบบไม่พร้อมเอาลูกของตัวเองไปโพสต์ลักษณะแบบนี้
เพื่อให้คนมารับเลี้ยง มาช็อปมาช็อป มาจ๊อปมาช็อปอย่างนี้เหรอ
เป็นแบบนั้นเลยนะคะแล้วเพจที่เขาเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่ก็คือ
เพจดอกจิกวีสิบ เขาบอกว่าคือเขาโพสต์
ข้อความนะเป็นลักษณะภาพเนี่ยก็คือการครอป
เลี้ยงดูเด็กเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเริ่มอุปการะมาได้สองเดือน
เคสโอนจองนี่คนนะคะพูดถึงคนนะมีคำว่าโอนจองด้วยนะ
คลอดแล้วจ้าเมื่อวานพรุ่งนี้ก็จะได้น้องไปเลี้ยงแล้วจ้า
ยินดีด้วยเอ๊ะลักษณะมันเหมือนซื้อของออนไลน์ยังไงก็ไม่รู้นะ
เอามาดูอีกหนึ่งโพสต์เนี่ยนะคะบอกว่า
อายุสี่เดือนเพศชายอยู่หัวหิน
โพสต์เบอร์โทรด้วยแล้วก็ยังมีคนยังมีการบอกด้วยนะคะ

มีหนำซ้ำยังมีการรีวิวคล้ายกับการซื้อขายของทั่วไปด้วย

สิ่งที่เขาเอามาโพสต์ก็คือเป็นข้อความ
มีคนส่งเข้ามาในเพจนี้บอกว่ากำลังตั้งท้อง
ได้ สามถึงสี่ เดือนแต่ว่ายังไม่ได้ฝากคัน

ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงแต่ก็ไม่กล้าจะเอาเด็กออก
เพราะว่ากลัวบาปอยากให้ทางเพจช่วยหาคนอุปการะ
ก็ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับไป
คือลักษณะติดต่อซื้อขายเหมือนไม่ใช่คนนะคะ

เพราะว่าการที่จะอุปการะเด็กสักคนขั้นตอน

และจะต้องเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย

คำนึงถึงอนาคตและความเป็นอยู่ของเด็กด้วย

ไม่ใช่ลูกหมาลูกแมวนะเขาบอกแบบนี้
ทีมข่าวของเราอ่านแล้วสำรวจแล้วเจาะลึกค่ะ
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจเอกมานะกลีบ

ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์

เปิดเผยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบต้นต่อ
ของเพจที่มีการโพสต์ข้อความเบื้องต้นเอง

ว่ามันเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือเปล่านะคะ

เนี่ยนะคะนายอนุกูลปีดแก้วรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือทารกผ่านสื่อสังคมออนไลน์แบบนี้
มันทำไม่ได้และมันหมินเมต่อการค้ามนุษย์
ซึ่งกรณีดังกล่าวมีความเสี่ยงที่จะเกิด
ผลกระทบต่อสวัสดิภาพและสิทธิ์ของเด็กในอนาคตนะคะ